ก็มีที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ทางโรงเรียนเขา เขาก็สนับสนุนให้ โชว์ ครับ ค่ะ อ๋
ก็มีการจัดงานแสดงด้วยใช่ไหมคะ
แล้วน้องมาร์คพี่ถามนิดนึงน้องมาร์คอยากให้ทุกคนที่เริ่มหัดเล่นดนตรี
มองเราแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับทุกคนว่าเราทุกคนมีความฝันแล้วสามารถทำมันได้
อย่างเช่นเราเป็นต้นน้องมาคิดว่าตัวเราจะสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ยังไงบ้าง
ครับก็ต้องเริ่มจากอ่าชอบมันก่อนครับฟังฟัง มันเยอะๆ แล้วก็ถ้าถ้ารักจริงก็ต้องให้เวลากับมันครับค่ะอืม

อย่างเช่นน้องมาร์คนี่แหละที่ให้เวลากับมัน ฝึกฝนกับ ใช้เวลาฝึกฝน

ทุกวัน วันละกี่ ชั่วโมงคะ?อืม ทุกวัน
ถ้า หลังเลิกเรียนก็จะประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ทั้งวันครับ
โอ้โหเรียกได้ว่ากินนอนอยู่กับกีต้าทานข้าวบ้างไหม
น่าจะไม่ค่อยได้ทานนะคะตัวน้อยมากเลย
เอาล่ะเดี๋ยวใน ช่วงนี้ พักเบรกกันสักครู่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเบรกกันไป อืมค่ะ
น้องมาร์คมีอีกหนึ่งเพลง แต่ ว่า อีกหนึ่งบทเพลงมาฝากพวกเรา ก็คือ

จินคิงแต่งขึ้นมาเพลงนี้แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะน้องมาร์คยังไม่ไปไหนนะคะ
ยังอยู่กับรายการตลอดข่าวของเราจนจบรายการเลย
วันนี้เดี๋ยวเราจะได้ฟังบทเพลงเพราะการเล่นกีต้าในสไตล์ที่เขาเรียกว่า
ช่วงหน้ามีเรื่องราวสนุกให้ติดตามกันค่ะ
ก่อนที่จะรับมาน่ะ
เพราะว่าก็จะเคยจับ

แล้วจะเคยรับมาด้วย
แล้วจะสองคน
กลับไป
แล้วจะอะไรกัน
ก็จะรับมาต้องการ

อีกอีกอีกอีก

ค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป